ผู้อำนวยการโรงเรียนในจังหวัดจันทบุรี

คือฟังจากเสียงเนี่ยหลายคนแบบ
สงสารน้องคือน้องร้องกรี๊ด

คือน้องไม่อยากตรวจน้องกลัวแหละ

ที่ผู้หญิงเสื้อสีแดงเนี่ยพยายามที่จะเข้าไป
ผู้หญิงเสื้อสีแดงรู้สึกว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
จริงแล้วเนี่ยณจังหวะตรงนั้นเนี่ยผู้ปกครองของน้องที่เขาร้องเนี่ยก็อยู่ด้วยนะคะ
พอคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่า
ผู้อำนวยการจับน้องแรงไปหรือเปล่าเกินกว่าเหตุไหม
คนเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลยบอกว่าอุ๊ยเด็กยังเล็กเลย
ถ้าตรวจทางจมูกน้องอาจจะกลัวไงไปตรวจน้ำลายอะไรแบบนี้ได้ไหม
ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าตรวจทางจมูกเลย
บางคนบอกว่าโอ๊ยอยู่ในเหตุการณ์คนที่ไปบอกพอทำเกินกว่าเหตุเนี่ย
คุณต้องดูก่อนนะว่าจริงเรื่องราวเป็นยังไง
พอเข้าไปช่วยผู้ปกครองจับน้อง
ผู้ปกครองเป็นคนอุ้มน้องอยู่แล้วผอเข้าไปช่วยจับเฉย

ใครที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วไปคอมเมนต์หรือวิจารณ์เสียหายหายเนี่ย

ซึ่งความเห็นเนี่ยนะคะผู้โพสต์เขาก็ตอบกลับบอกว่า
มันมีเสียงที่ผอตะโกนใส่เด็กใส่ไมค์ด้วย
เขาบอกว่าจริงเรื่องนี้คือเรื่องที่หนักกว่าที่ตะคอกเด็กอะไรแบบนี้ค่ะ
น้องไม่ได้เจ็บอะไรนะคะน้องแค่กลัวเฉย

เสียงก็ดังตะคอกเด็กตะโกนใส่เด็กแบบนี้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เขาได้ยินเป็นประจำเลย

ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดค่ะ
แขนเด็กให้กลับเข้ามาตรวจเพราะเด็กดิ้นเนอะเด็กดิ้นลนที่จะไม่ตรวจเด็กหนีอะแล้วก็อีกลายหนึ่งอีกคนนึงเด็กก็ผอเขาเข้าไปช่วยจับไปช่วย
จับขา ไปช่วยจับขาเพื่อให้หมอได้ตรวจแม่เขา ไม่ต้องร้องอะไรแต่เขาเสียงดังนะ ไม่ต้องร้อง มันไม่เจ็บเขาเขาพูดไปที่ปกติคือมันคือชินกับเสียงของเขาอยู่แล้วไงเราก็เฉยๆฉันบอกให้หยุดเขาพูดมาอย่างนี้เลยค่ะ

ทีมข่าวเราพยายามติดต่อผอโรงเรียนคนนี้
เพราะว่าก็อยากจะฟังเรื่องราวทางฝั่งพอเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าพอบอกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ
แต่อนุญาตให้คุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ถ้าเกิดมองจากเหตุการณ์ด้านข้างหรือได้
พอเนี่ยเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
เขาไม่ได้เข้าไปจับเขาเป็นเพียงการผู้ช่วยเข้าไปช่วยหมอซึ่ง
แล้วพอเสียงดัง ก่อนที่จะ
ก่อนที่จะขึ้นไปอะค่ะเออก่อนที่
ก่อนที่จะล็อกก่อนที่จะเข้าไปช่วยกันจับ

คุณหมอก็ได้หันมาสอบถามแล้วว่า
ผู้ปกครองยอมไหมยอมให้จับไหม

ก็คือพอผู้ปกครองให้สัญญาว่ายอม

ด้วยเด็กเขาก็ดังแล้วเขาก็ไม่ยอมหยุด
นี่ค่ะก็เห็นว่าเดี๋ยวสิบมกราจะมีการนัดหารือกันว่าจะยังไง
ครับ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้นะครับ
โอ้โหนี่ฮะวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด รายนะฮะ
พุ่งอีกแล้วนะคะ เสียชีวิตสิบสองศพนะครับท่านผู้ชมครับคือ
เนี่ยติดเชื้อในประเทศ แปดพันหนึ่ง นะ ส่วนผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีเรื่องของ ตัวเลข ของผู้ที่ฉีดวัคซีนนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้ว
หนึ่งร้อยหกล้านโดสค่ะนี่นะฮะเข็มหนึ่งห้าสิบเอ็ดล้านโดส
เข็มสอง สี่สิบหกล้านโดส แล้วที่กระตุ้นเข็มสามไปแล้วก็แปดล้านโดสนะฮะ
ไม่ประมาทการจะตกระวังกันต่อไปนะฮะต้องระวังกันต่อไปเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาใช่ค่ะ